ใช่ค่ะบอกเลยว่านาทีนี้ไม่มีใครฮิตไม่มีใครดังแซงแม่สิตาบัวทองแล้วล่ะค่ะ
บอกเลยว่าสะบัดจนได้เรื่องสะบัดจนได้ดีนะคะตอนนี้งานชุกงานชุมซะเหลือเกินเหลือเกินนะคะ
เปิดบ้านให้เลยย่านคลองสามวาให้พี่แจ๊กเกอรีนนะคะแล้วก็ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐของเราไปถ่ายได้ในบ้านเลยนะคะ
และที่โดดเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าบ้านนี่เห็นอะไรไหมคุณ
รูปปั้นพ่อพญานาคเล่นน้ำหน้าบ้านเรียงรายกันอยู่หลายองค์ค่ะ
ก็เลยสอบถามถึงความเชื่อเรื่องนี้หน่อยซึ่งแม่สิตางเนี่ยบอกว่าใครจะเมาส์ว่ายังไงก็ช่างเถอะ
สิตางเป็นลูกพ่อพญานาคและท่านก็ช่วยอำนวยโชคอำนวยเงินให้เข้าบัญชีแม่ไม่หยุดเลยล่ะค่ะ
พญานาคตามมาอยู่เองเพราะเป็นคนแบบไม่ได้ลงทุนเสาะหานะ
ฉันก็สวดมนต์สมานั่งสมาธิแล้วก็บอกทุกองค์เลยถ้าจะมาอยู่กับฉันจ่ายเงินเองนะปู่
ข้าวก็เลยต้องรีบไปเอามาเนี่ยมาปุ๊บรำถวายวันฟูลมูลเช้ามาโยนส้มกันมาสามเดือนแล้วเนี่ย ไม่รู้ความเชื่อแต่เงินเข้าบัญชีเราไม่ได้ให้ใครมาเชื่อตามก็ไม่ต้องไหว้ เป็นความเชื่อ ใครไม่เชื่อก็ไม่ต้องไหว้
เรื่องงานไม่ได้โม้แล้วค่ะจ่อคิวเพียบนะคะ
และแววมาว่ามีบทนางเอกด้วยเออแล้วก็แววอีกแววหนึ่ง
แต่ว่าเรื่องผลงานด้วยความเยอะไงขี้เกียจจะฝาก
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษฉันใช้ภาษาไทยเพราะฉันคือคนไทย
และคนไทยแปลว่าอิสระ ตามดูเลยว่าวันนี้รายการไหน โอ้จบมีวันหนึ่งเหมือนหายตัวได้ไปได้เมื่อเดือนเมษา ถนนโล่งมากเมษา จบเลย
วันละ สามสี่ คิวทุกรายการสดหมดเลยอะโคตรมันอะแต่ตอนนี้ไม่มันแล้วนะคุณวันหนึ่งรายการเดียวพอแล้วทุกคน stay at home สวยๆ stay at home หมดเลยได้ เงี้ยแบบสามสี่คิว เลิศไหมคุณผู้ชมเลิศรายการอื่นเนี่ยไปสัมภาษณ์แม่เขาเนี่ย